เหตุการณ์นี้มันช็อกมากจริงๆนะ มากแบบ มาก เลยอะ โอ๊ยเหตุการณ์เนี้ ย
เป็นอาสาเป็นกู้ภัย แล้ว ได้รับแจ้งเหตุ ก็รับ แจ้งเหตุ
อ้าวอยู่ต้องมาดับไฟแล้วปลายทางที่ต้องไปดับไฟคือ บ้านตัว เองที่ มีลูกอยู่อะโอ้โ ห โอ้โห
แล้วท้ายที่สุดค่ะลูกเสียชีวิตอยู่ในกองไฟอยู่ในบ้านนี้
หนีมาไม่ทันเหรอ ใช่น้องหนีมาไม่ทันค่ะเพราะว่าน้องป่วยเป็นออทิสติกด้วย
แล้วพ่อนี่ ทำอะไรไม่ถูกเลยอะไฟไหม้บ้านที่ตำบลแม่ลาวนะคะที่จังหวัดเชียงราย
แล้วดูสิเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาดับไฟแต่มันดับไม่ได้ดับไม่ทัน
บ้านหลังนี้วอดไปหมดเลยนะคะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสองทุ่ม
แล้วในที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปตรวจสอบดูหลังจากที่ดับไฟได้เรียบร้อยแล้ว
ปรากฏว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่หนึ่งรายหนึ่งรายนั้นเนี่ยคือลูกของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยแหละค่ะ
คือนายกล้องพบสุวรรณโชธอายุสิบแปดปีโดนไฟคลอกทั้งร่างเลยค่ะ
บ้านหลังนี้นะคุณพ่อคุณพ่อประทีพน่ะเป็นพนักงานดับเพลิงของเทศบาลตำบลแม่ลาว
แล้วตอนนั้นน่ะพ่อมาดับเพลิงที่บ้านหลังนี้ด้วยตัวเองค่ะ
พ่อเล่าให้ฟังเนี่ยโอ้โหดูแววตาสิคุณผู้ชม
คือพ่อบอกแบบนี้ คืนนั้นคุณพ่อต้องไปเข้าเวรดับเพลิงตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ
แล้วก็ต้องปล่อยลูกชายที่ป่วยเป็นออทิสติกนอนอยู่บ้านคนเดียว
เพราะว่าคุณพ่อเลิกกับคุณแม่แล้วนะ
ทีนี้พอได้รับแจ้งเหตุมาแล้วรู้ว่าบ้านตัวเองถูกไฟไหม้เนี่ย
อันนี้คือช็อกทำอะไรไม่ถูกละหนึ่ง
แล้วมารู้อีกว่าลูกอยู่ในบ้านทำยังไง
พอมาเห็นศพลูกนี่พ่อไปต่อไม่เป็นเลยค่ะมันสิ้นไปทุกอย่างแล้วอะ ลูกชายเนาะ อายุเท่าไหร่ครับ อืมเขาเป็นคือเขาเขาออกมาไม่ทันหรือว่ายังไงครับที่เขาแจ้ง ครับเขา
คือคุณพ่อประทีพเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวนะ

ลูกชายอายุได้ห้าขวบอะค่ะ

คือจริงเขามีลูกด้วยกันสองคน
ลูกคนโตน่ะมาอยู่กับพ่อประทีพ

แม่ก็ไปมีสามีใหม่อยู่ที่ปราจีนบุรี
ทีนี้ปกติก่อนจะเข้าเวร
ตัวคุณพ่อเองจะเอาลูกดูลูกนะ
กินคงกินข้าวอาบน้ำอาบท่าเอายาให้กินตามที่หมอสั่ง
แล้วยาตัวนี้มันทำให้ลูกหลับสนิทไง
ไม่รู้ตัวตอนที่เกิดเหตุไฟไหม้อะ
แล้วมันกลายเป็นเหตุสลดขึ้นพ่อบอกด้วยนะว่าก่อนออกมา
ผมดูทุกอย่างแล้วนะไฟเฟย์ปั๊กเปิ๊กเนี่ย
เอาออกมาแล้วเพราะว่าต้องออกมาเข้าเวรตอนกลางคืน
ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เพราะว่าเขาสันนิษฐานเบื้องต้นว่าน่าจะมาจากไฟฟ้ารัดวงจร
แล้วตอนที่แม่นะอดีตภรรยามารู้ข่าวนะ
ไปถึงที่วัดนะเจอร่างลูกอยู่ในโรง
ร้องห่มร้องไห้แบบจะเป็นจะตายอะค่ะ